ทีนี้มาดูคลิปเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่ง
มีหญิงชาวต่างชาติเขาไปกินอาหารที่ร้านอาหารชื่อดัง
ที่ห้างหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
พอกินเสร็จแล้วโวยวายเหมือนคนเมา
แล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินค่าอาหารด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็เลยถูกแชร์กันมานะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณ ตำรวจนะคะ ลูกค้ากินไม่จ่ายนะคะ อยู่ที่ฟูจิค่ะ ค่ะ เขาเมามากเลยค่ะคุณตำรวจ อืม นะนี่ไง สวัสดีค่ะ ก็คงจะเมาแหละฮะ
ก็ได้ยินเสียงทั้งทั้งหญิงชาวต่างชาติที่กำลังโวยวายภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะกับ
อีกคนนึงก็มีหญิงคนไทยที่พยายามจะบอกเล่าตำรวจเอ่อ
บอกว่าเขากินแล้วไม่ยอมจ่ายค่าอาหารแล้วดูเขาเมามากเลย
นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ผู้ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะเขาโพสต์คลิปความยาวประมาณ สาม นาทีครึ่งได้ ครับ
ก็เป็นกลุ่มชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งมีทั้งหญิงและชาย
อาการมึนเมาหมดเลยแล้วก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายกัน
ระบุข้อความทำนองว่าไม่รู้ว่าเป็นชาวต่างชาติประเทศอะไร
แต่ว่าไปรับประทานอาหารที่ร้านฟูจิห้างดังของป่าตอง
หมดไป สามพันสองร้อย บาท แต่แล้วเมาแล้วก็ไม่ยอมจ่าย
ตามเก็บเงินด้วยขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายอีกนะคะ
ในท้ายที่สุดสรุปแล้วเนี่ยตัวสามีเนี่ยยอมจ่าย

ไม่ทราบเหมือนกันจากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
สักประมาณสองทุ่มครึ่งครับของวันที่สองมกราคม
นักท่องเที่ยวสาวในคลิปเนี่ยไม่ทราบชัดเจนว่าสัญชาติไหนมาจากประเทศใด
ก็ตะโกนด่าทอแล้วก็ขู่ทำร้ายร่างกายเป็นภาษาอังกฤษ
จับใจความได้ว่าจะชกต่อยคู่กรณี
และมีท่าทีคุกคามตลอดเวลาครับ
ขณะที่เพื่อนชายก็พยายามห้ามปรามไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายแหละ
ก่อนจะมีเจ้าหน้าที่ชายของห้างอีกหลายคนไปคอยกัน
จากคนอื่นรอบข้างที่ในร้านอยากให้ตำรวจไปควบคุมตัว
ค่ะและหลังจากที่มีการโพสต์คลิปนี้
ก็มีคนมาแสดงความเห็นแล้วก็แชร์ต่อจำนวนมาก
ซึ่งจากการสอบถามไปยังพันตำรวจโทจงเสริมปรีชา
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรป่าตองเนี่ย
เขาก็บอกว่ากรณีดังกล่าวไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะในท้ายที่สุดทางแฟนนุ่ม
ก็ยอมจ่ายเงินค่าอาหารให้ สามพัน บาทแล้ว
ก็คือทางร้านอาหารเขาก็คงไม่ได้ติดใจจะไปแจ้งความดำเนินคดี
อยากเอาเรื่องเอาราวลดให้สักสองพัน สามพันก็ยังดี